มาดูต่อกันที่เรื่องของนักแสดงกันหน่อยดีกว่านะ
ถ้าเป็นนักแสดงมากฝีมือมากความสามารถแล้วก็ไม่ว่าจะบทบาทไหน
เอาอยู่ทุกบทนะคะอย่างเธอคนนี้ค่ะสาวเบลล่ารานีนั่นเอง
ได้ไม่แพ้ใครเลยไม่ได้สวยอย่างเดียวนะเบลล่านี่เขาสายฮาด้วยนะคุณผู้ชม

ใครบอกว่าเป็นนางเอกต้องเรียบร้อยอย่างกับผ้าพับไว้นี่

ไปดูความแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าของสาวเบลล่ากันหน่อยดีกว่านะ
จากละครในเรื่องบุภเพสันนิวาสไง

แล้วตีบทแตกกระจุยค่ะสำหรับเรื่องนี้
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอินเนอร์ส่วนตัวของเบลล่า
แล้วก็บวกกับความสามารถของน้องหรือเปล่า
เลยทำให้การแสดงในบทนี้มันปังมากถูกใจแฟน

ใครจะไปคิดว่าจะมีบทบาทแบบนี้ให้นางเอกเล่น
คุณผู้ชมค่ะหรือจะเป็นฉากบูเตะต่อยสาวเบล

ชีวิตจริงนอกบทละครนะนางเอกสาวคนนี้
ก็มีความตลกขบขันให้เห็นกันได้เรื่อยค่ะ
บอกเลยว่านักแสดงตลกทั้งหลายเตรียมนะคะ

ตกงานได้เพราะว่าชีเบลจัดเต็มค่ะเสื้อผ้าหน้าผมอย่างลุคนี้นะคะ
มาในเซ็ตเสื้อกระโปรงเข้าชุดลายสก๊อตแบบไทยบ้านเลย

พร้อมแล้วลุกไปเต้นม่วนกับเพื่อนกันเลยจ้า
เอาไปปากป่าป่าไปหน้าเลยเหรอกางัวอาขับรถเสือกยางงัวแหกลง กลมกลืนเข้ากับเพื่อน
คนหลังนี่คือคุณม้าม่วงเขาก็ดังในโซเชียลเหมือนกัน
ส่วนคนข้างหน้าเนี่ยคุณมาริโอโจ๊ก

คือเต้นจัดเต็มมากบอกเลยว่าแฟนคลับนะ
เต้นท่านี้เสร็จนะยืนตรงได้ไหมอยากรู้

ไม่ได้ข้อเข่า ไม่ไหว ต้องยืนตามจังหวะเออ